คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้นะคะเป็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในร้านข้าวต้มแถวแถวประเวศนะคะ
ก็มีลักษณะว่ามีผู้ชายคนนึงเขาก็ทะเลาะกับอีกกลุ่มหนึ่ง
อีกกลุ่มหนึ่งก็มากันทั้งผู้ชายผู้หญิงครับแต่ว่ามันมีปัญหาในลักษณะที่ว่ามันมีคนหนึ่งที่เขามีปืน
แล้วชักปืนออกมาแล้วก็โอ้โหเวียงไปมาอยู่ในร้านเนี่ยค่ะ
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนค่ะ
พี่ พี่ผมขอ ใจเย็นพี่ ไอ้ลัง ไอ้ลัง
เฮ้ย ไม่ใช่

พี่หลังพี่หลังพี่หลัง พี่ ขอใจเย็น
ขอขอ

เนี่ยเขาก็บอกมองหน้ากูหลายรอบมองหน้ากูทำไม

ชื่อหลังชื่อหลัง ก็ยังงงอยู่
สรุปไอ้คนที่ต่อยเราชื่อหลังหรือคนที่มีปืนคนที่ต่อยชื่อหลัง
เขาบอกไอ้เพื่อนบอกไอ้หลังหยุดไอ้หลังหยุด นี่ค่ะก็มีการเอ่ยชื่อชื่อหลัง

ที่ใส่เสื้อสีดำอะค่ะ พุ่งไปทำร้ายอีกฝั่งหนึ่งที่เขามากันทั้งชายหญิง
เหมือนคนก็พยายามจะห้าม แต่ก็มีประเด็นที่ว่ามันมีคนนึงที่มีปืนนี่ไง

แล้วพกปืนมาเนี่ย ตายตาย ใช่
แล้วก็เอาปืนเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาสายไปสายมาอยู่ในร้านนะคะ
ครับแต่ก็คนก็ดึงตัวออกไปนะแต่กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้หมดนะคะ
เราก็เลยต้องไปคุยกับเจ้าของร้านข้าวต้มร้านที่เกิดเหตุตามภาพในคลิปอะค่ะ

ตั้งแต่เปิดร้านมาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยจริง
เชื่อว่าตั้งใจมาก่อเหตุที่ร้าน
เพราะลูกค้าคนที่ก่อเหตุพูดจากวนหาเรื่องคนในร้าน ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะ ครับ
ผู้ก่อเหตุสามคน ผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่ง เข้ามาสั่งอาหารก็นั่งโต๊ะติดกับริมถนน กลุ่มคู่กรณีก็มากันสามคนแต่นั่งอยู่ที่โต๊ะด้านในนี่ค่ะฝั่งละสามแบบนี้นะคะฝั่งผู้ก่อเหตุกับฝั่งคู่กรณี
กลุ่มผู้ก่อเหตุพูดจารักษณะก่อกวนคนในร้านหลายรอบมาก

แล้วเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ผู้ชายกลุ่มคู่กรณี
เดินออกไปสูบบุหรี่ข้างร้านทีนี้แหละ

แต่ว่าในกลุ่มก็มีผู้หญิงตามภาพในคลิป
ผู้หญิงที่ใส่เสื้อวินรถจักรยานยนต์ก็
พาผู้ชายคนนึงเข้ามาในร้าน คู่กรณีเดินตามมาแล้วพยายามจะทำร้าย ผู้ชายกับผู้หญิงก็เลยไปห้าม
ผู้ชายกับผู้หญิงเสื้อดำอะนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยกลุ่มผู้ก่อเหตุก็ขึ้นรถจักรยานยนต์สองคัน

จำรุ่นจำสีจำทะเบียนไม่ได้

พนักงานที่อยู่ในร้านก็พากันวิ่งหลบกันชุลมุน
เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ามันมีคนที่มีปืนด้วยค่ะ
เขาพูดที่โต๊ะเขาเนี่ยแต่ผมไม่รู้เขาพูดแฝะใครหรือเปล่า
เขาบอกวันนี้อยากโดนตีน เขานั่งคนเดียวเขาบอกอยากโดนตีน
ผมก็ไม่พูดกับใครผมก็ไม่สนใจก็ไม่ใช่เราค้าขาย
แล้วสักพักเดียวเขาไปต่อยกันเนี่ยผมก็หันไปเจอผมไปห้าม
ผมคิดว่ามันถ้ายิงมึงต้องฟักมายิงนะมึงคงไม่ยิง

ไม่ยิง ควักถึงสามครั้งเลย ไม่ยิงผมก็เฉย ควักนี่สามครั้งนี่ก่อนสองครั้งแรกนี่คือขู่
ไม่รู้เขาชักมาอย่างนี้ชักมาอย่างนี้ไม่รู้เขาจะยิงใคร
เฮ้ยมึงแน่แล้วชักมาผมก็ผมก็เฉย
วันนี้เราก็ให้คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ที่จุดเกิดเหตุก็คือที่ร้านข้าวต้มตามคลิปภาพอะค่ะ ครับ
ก็จุดเกิดเหตุตรงนี้อยู่ริมถนนเฉลิมพระเกียรติ
ร้านนี้เปิดห้าโมงเย็นถึงตีสี่นะคะ
วันนี้ก็เปิดตามปกติแต่ก็ไม่มีใครให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะคะ
คุณวิมลวันก็เลยไปคุยกับเพื่อนผู้เสียหายที่อยู่ในคลิปด้วยค่ะ
ที่ใส่เสื้อวินรถจักรยานยนต์นะคะ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าตอนเกิดเหตุเพื่อนของเธอเนี่ยออกไปสูบบุหรี่ข้างร้านข้าวต้ม
แล้วได้ยินเสียงเพื่อนพูดว่าอะไรอะพี่ผมยังไม่ได้ทำอะไรพี่เลย
พอหันไปดูก็เห็นเพื่อนถูกคู่กรณีสองคนกำลังรุมหาเรื่องอยู่
ยืนยันว่าทางฝั่งเธอกับเพื่อนเนี่ยที่มากันสามคนเนี่ยนั่งกินข้าวกันปกติ
ไม่ได้ไปหาเรื่องอะไรใครก่อนแต่ก็พยายามเข้าไปห้ามแล้วก็แยกเพื่อนออกมาจากร้าน
แล้วก็บอกว่าไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าอีกฝั่งนึงเขามีปืน
ก็ไม่รู้ว่าปืนปลอมปืนจริงหรืออะไรอะแต่มันก็น่ากลัวไม่ควรเอามาข่มขู่ใครแบบนี้
ก็เลยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะคะ
ไม่มีชกต่อยเลยคือนั่งกันอยู่เนี่ยแล้วนี่เขาขอลุกขึ้นไปดูดบุหรี่ไอ้เราก็นั่งอยู่ข้างหลังอยู่ก็เห็นเสียงโคมคามแล้วก็เอ้ยหันไปเอ้าก็ไม่
ก็ไม่ได้เอกใจว่าเป็นต้องเป็นคนของเราด้วยเพราะเพิ่งลุกลุกไปขอจะไปสูบบุหรี่ข้างนอก หันไปดีเอ้าเฮ้ยพวกนี้เพราะว่าได้ยินคำ
ว่าเฮ้ยพี่ผมไม่ได้รู้จักคุณเลยนะอะไรประมาณเนี้ยไม่รู้จักคุณเลยมาต่อยผมทำไมอะไรประมาณเนี้ย
ก็เลยเข้าไปห้ามกันแล้วเขาก็เลยเอาปืนเข้ามานี่แหละรู้สึกเอาปืนออกมาตั้งสองสามรอบอะ
คุณวิมนต์วันก็เลยไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์อีกคนนึงเขาอยู่ในร้านข้าวต้มตอนเกิดเหตุพอดีอะค่ะ
เขาก็บอกว่าตอนนั้นยังไม่เที่ยงคืนนะคะได้ยินเสียงคนทะเลาะกันก็เลยหันไปดู
เห็นกำลังเถียงกันอยู่เรื่องของการมองหน้ากันหรือเหยียบเท้ากันอะไรประมาณนี้
แต่ฟังไม่ค่อยถนัด แต่ว่าผู้ชายที่ใส่เสื้อดำมีรอยสักพกปืนไว้ที่เอว
ก็เลยพยายามจะไปห้ามบอกให้ใจเย็นค่อยคุยกันนะคะ
ผมเห็น ครั้งหนึ่ง ครั้งเดียว ใช่ กี่ครั้งคะที่เรา ยกขึ้นมา แต่ยังไม่ได้ขึ้นนกเนี่ย บอกเขาว่าไง ยังไม่ได้ขึ้นนก เขาบอกใจเย็นอย่ามีเรื่องกันเลย บอก ก็ก็บอกให้เขาเก็บปืนเก็บอะไรเงี้ย เพราะถ้าเกิดยิงไปอะไรปัญหามันยาว
แต่ถ้าชักออกมาอย่างนี้มันก็น่าจะยาว
ทีนี้ค่ะที่สนบังนาตอนเช้าเนี่ยนะคะก็มีผู้เสียหาย
มีคนที่เห็นเหตุการณ์ไปให้ปากคำกับตำรวจ ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะคะ
ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราเหมือนกันบอกว่า
ยืนยันว่าไม่รู้จักไม่เคยมีเรื่องอะไรกันมาก่อน
อาจจะเป็นเรื่องของความเข้าใจผิด
รับว่าตอนเกิดเหตุในร้านข้าวต้มก็นั่งดื่มกัน
คือดื่มเหล้ากันนั่นแหละทั้งสองฝั่งเลย

แล้วก็ข้อหาเรื่องของการข่มขู่นะคะ
ตำรวจรู้ตัวคนก่อเหตุแล้ว
แล้วก็จะนำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อค่ะ